อยากจะภูมิใจนำเสนอจากขวัญอ่านให้

อยู่วงการนี้มาสิบเอ็ดปีแล้ว

ในวงการ ใส่ชุดสีชมพูเหมือนกันเลย

เออนะคะวันนี้เรามีรายชื่อรวบรวมมาให้นะคะ
ไปดูกันนิดนึงละกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ

นี่ขอเริ่มกันที่นางเอกแถวหน้าของวิกพระรามสี่เลย

สาวคนนี้ค่ะหมากเนี่ยร่วมงานด้วยสองเรื่องนะ
นั่นก็คือเรื่องคลื่นชีวิตค่ะ

อีกคนค่ะแต้วนัทพรนะคะก็สองเรื่อง
รากนคราแล้วก็เกมล่าทรชนนั่นเองคุณผู้ชม
แล้วก็ยังมีนี่ด้วยนะเบลล่ารานีค่ะ
กับเรื่องพบรักด้วยนะนี่พบรักค่ะ
แล้วก็มีมิวนิถาด้วยคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามี

มากค่ะเออแล้วก็ยังมีอีกสี่สาวด้วยกันนะคะ
มีมิ้นท์ชาลิดา มิ้นท์นัทวรา แพทิเซียกู๊ด เก้าสุภัสรา
รวมถึงนางเอกน้องใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ
ในสังกัดอย่างโบเมลดาด้วย เตรียม นี่ปังมาก

แล้วคนนี้ค่ะไม่พูดถึงไม่ได้เลย

นึกว่าจะเป็นแบบคิมคิมแจ๊กกะลีน

สองคนนี้เขาเล่นละครด้วยกันด้วยนะ

เรื่องนี้มันมีหลายพาร์ทนะ ใช่ นะคะ
ส่งพระนางดังหลายคนเลยแหละเรื่องนี้

แล้วมาประกบคู่กันอีกเรื่องครั้งแรกค่ะก็คือ

มองว่าเป็นคู่ที่แบบเคมีเข้ากันนะ
หมากเนี่ยได้มีผลงานกับคิมเยอะที่สุดเลย

และดังนั้นนะความกุ๊กกิ๊กความเข้าขากันของทั้งสองคนเนี่ย

คนเชียร์ให้คบกันและในที่สุดก็เป็นจริง

ตอนนี้ความหวานของทั้งสองคนก็ไม่แผ่วนะคะ
ก็ฉลองครบรอบแปดปีไปแล้ว
รักกันยืนยงมั่นคงมากเลยนะคะ
นางเอกทั้งในจอแล้วก็ในชีวิตจริงของหนุ่มหมากเขา